ดาวิกาค่ะเมื่อวานนี้แต่งชุดแบบ
ว้าวเซ็กซี่สุดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ถึงดาดฟ้าชั้น เจ็ดสิบแปด ตึกมหานครไปเลย

แน่นอนค่ะงานนี้ซุปตามาร่วมงานเพียบเลย
ทั้งไบท์วชิรวิทย์นะคะบิลกิ้น
คู่รักแบงค์พิมถาคู่จิ้นเจมินายโฟสค่ะ
รวมไปถึงครอบครัวพี่เปิ้ลนาคอนด้วยเหมือนกัน
งานนี้นะได้เจอน้องใหม่ค่ะก็เลยต้องถามถึงเรื่องที่

เข้าไปตอบชาวเน็ตท่านหนึ่งที่ไม่เชื่อดาวิค่ะ
หลังจากที่ทำคอนเทนต์นะสแกนหน้าเลย

สแกนไปเลยพิสูจน์ไปเลยว่าฉันเนี่ยไม่ได้ทำศัลยกรรมอย่างที่ถูกเมาส์กัน
โดยมีประโยคเด็ดแล้วก็แคปชั่นบอกว่า
ดาวิถึงกับงง เก่งกว่าหมอรู้ดีกว่าเจ้าตัวมีอยู่จริง
คุณผู้ชมเออเนี่ยก็เข้าไปตอบกัน
ซึ่งน้องใหม่ยืนยันนะคะที่เขียนต่อไปวันนั้นเนี่ย
หนูไม่ได้โกรธนะพี่แค่แบบหนูงงจริงงงเฉยเลย
งงซื่อเลยก็เลยเขียนแคปชั่นไปแบบนั้นจ้ะ
ส่วนเรื่องที่ใครจะไปทำศัลยกรรมตามน้องใหม่ก็ไม่ว่านะ
ขอให้เลือกที่ดีปลอดภัยก็พอค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะดาวินะขอลอยตัวเหนือดราม่าละกัน
พร้อมวลีเด็ดที่ว่าตัวแม่จะแคร์เพื่อ

หนูบอกว่ามั่นใจจากแบบหนูไม่เคยหนูไม่เคยเห็นคนที่ตอบคอมเมนต์ได้มั่นใจขนาดนี้มาก่อน
แล้วก็บอกว่าที่พี่พูดมาหนูไม่ได้ทำเลยจบนะคะอะไรอย่างนี้
ไม่ได้โกรธค่ะไม่ได้โกรธอะไรเลย

อบหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีข่าวน้องบอกว่าที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ย
เอาซิลิโคนตรงแบบเราไปทำอะไรอย่าง

คือถ้าใครอยากจะทำตามดาวิอะไรอะเต็มที่เลยค่ะ
ทำแล้วมีความสุขทำได้มีความมั่นใจทำเลย

ตอบคำถามแบบลอยจะแคร์ทำไมล่ะคะ
อุตส่าห์สแกนให้ดูขนาดนี้ยังจะมาเมาส์อีก

งานเดียวกันคุณผู้ชมค่ะเราได้เจอพี่บัวขาว

มารับบทจอมวายร้ายแคงชื่อแคง
งานนี้ค่ะพี่บัวขาวเนี่ยคึกคักมากเลยนะ
สัมภาษณ์ไปเตะโชว์ไป

เอาร้องเพลงไปอีกเออนะคะ

พี่บัวขาวเนี่ยเข้ามาสายหาเหมือนกันนะ
เออไม่เชื่อไปดูลีลาการโปรโมทหนังมาเวลของพี่บัวขาวกันค่ะ ใจเย็น อันนี้เป็น แข็งมาแข็งอะไรอะ นี่นี่ อันอันนี้เป็นแข็งแข็งนะ
นี่ใส่มาจากทุ่งนาเลยนะเนี่ย เพราะว่ามีตัวเดียว
อะไร เป็นคนตลกเหรอครับ ไม่ใช่ เป็นคนน่ารัก 君の虜になってしまえばきっと。
ทรงยังแบดแบดยังบอย
เธอไม่รักกับคนแมดบอยกับช่างของเธอ เธอ

ฉันสุดยอดไอดอลของความแข็งแรงบึกบึนนะเว้ยเฮ้ย
โย่ ส่งยังแบดแบดยังบอย
นี่คือพี่ไปเอง
แล้วคือสัมภาษณ์ไปนอกจากทรงอย่างแบดมีเพลงลูกทุ่งอีก

อยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักร้องก็ไม่บอก

ดาราแบบตัวใหญ่เหมือนกันนะ
หน้ายังโหดไงอยู่ในโหมดมุ้งมิ้ง